ถามคุณสองคนก่อนคุณผู้ชมด้วย
คุณเคยเห็นร่างทรงอะไรบ้าง

แต่คุณรู้ป่ะร่างทรงองค์เทพจอราเข้

คือเมื่อวานเราอ่านข่าวเขาไปไหว้พญานาคก็จะเป็นแบบอะไรของเขาไป
ใช่อันนี้ถ้าอยากรู้ดูดีกว่า
ละที ลา ไป
สิทธิ์ทางต่างๆขอให้ดวงวิญญาณของข้า
เนี่ยค่ะเฮ้ยคุณนี่ครั้งแรกนะ
กับคำว่าเทพจราเข้เนี่ย
ร่างทรงองค์เทพจราเข้ค่ะ เนี่ยที่ฉันถึงบอกไงว่าที่คุณเคยเจอเจอมาเนี่ย

แน่นอนแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย
ที่เขาบอกว่าตัวเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นร่างทรงองค์เทพเนี่ยนะคะ
คือลักษณะที่เขาแสดงออกมาเป็นลักษณะของจอละเข้
แต่ก่อนจะไปเล่าต่อบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
เป็นเรื่องของความเชื่อซึ่งเราก็ไม่ไปก้าวล่วงในความเชื่อของแต่ละท่านนะคะ
แต่เอาคลิปมาให้ดูมีคนทำพิธีอยู่สองคน
คนนึงเดาว่าน่าจะเป็นอาจารย์ในการทำพิธีอีกคนนึงนั่นน่ะ
ที่นอนอยู่ที่พื้นนั่นนะคะคือเป็นร่างทรงองค์เทพจอราเข้
ตอนที่อาจารย์คนที่ทำพิธีคุณผู้ชมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งไหมว่า
เขาเอาอะไรราดลงไปบนตัวร่างทรง เออเออน้ำอะไรอะ
ลาดน้ำไว้ตลอดเวลาเพราะอะไรเดี๋ยวองค์เทพจราเข้จะตัวแห้ง

ถูกต้องค่ะก็เลยต้องตักน้ำในโอ่งมาราดใส่ตัวร่างทรงองค์เทพนี้
แล้วท่องคาถาไปด้วยในระหว่างนั้นเนี่ย
องค์เทพจราเข้เนี่ยก็ร้องวากวากวากเหมือนของขึ้น
แล้วก็ลักษณะยื่นมือไปข้างหน้าเนี่ยทำท่าทางเหมือนกับเป็นปากจราเข้
แล้วก็คลานไปคลานมาอย่างที่บอกต้องราดน้ำไว้ตลอดนะ
เพราะถือเป็นการดูแลองค์เทพที่เชิญมาประทับทรง
คลิปนี้เพจดังเอาไปโพสต์ไว้มีแคปชั่นไว้สั้นว่า
จราเข้ลง ช่วยเอาไปปล่อยบ่อจราเข้สามพรานหน่อย

หลายคนบางคนคอมเมนต์บอกขำ
แต่บางคนก็บอกเออมันเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วนะ
แต่บางคนคุณรู้ไหมว่าบางคนที่ขำเนี่ย
แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าองค์เทพจราเข้มีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณค่ะ

ชื่อว่าเทพเจ้าโซเบะ

ใช่ค่ะมีหน้าที่ในการดูแลแม่น้ำนายและทะเลสาบให้อุดมสมบูรณ์
ได้รับการศักระจนมีการจารึกไว้บนสุสานหลายแห่ง
มีการค้นพบว่ามีนักบวชที่เคารพสัทธาองค์เทพจราเข้
มีการทำมัมมี่จราเข้บรรจุไว้ในสุสานด้วยนะคุณ
จริงของไทยก็มีถ้าเกิดไปไหว้ตามวัดตามสารเจ้า
ถ้าเกิดบางที่นะเขาจะมีรูปปั้นจราเข้

แล้วคนก็มักจะเอาเงินไปใส่ในปากจราเข้
เป็นการบูชาอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันแหละ ค่ะ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลเนอะ ใช่ค่ะ